ไปต่อค่ะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยต้องเรียกเสียงสูงแม่ใช่ไหม

เมื่อวานคุณพ่อค่ะสังคมกดเสียงต่ำเลยนะคะ
น่าจะเป็นครั้งแรกที่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเป็นทางการสังคมชื่นชมเยอะนะคะ
คุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลท่านนี้ค่ะที่ใส่แว่นนะคะ ใช่นี่พ่อคุณกระติกนะเมื่อวานนี้ไปด้วยไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่อัยการ พ่อคุณกระติก
จังหวัดนนท์ไม่ว่าจะเป็นสารแขวงจังหวัดนนท์นะคะไปด้วยลูกไปไหนพ่อไปด้วย คุณพ่อ
สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้คุณพ่อบอกว่า
รู้จักกับแตงโมสนิทกันเพราะรู้จักกันมากว่ายี่สิบปีแล้ว
ตั้งแต่แตงโมมาอยู่คอนโดกับกระติก
ตัวคุณพ่อทราบเรื่องว่าแตงโมตกเรือเพราะว่ากระติกลูกสาวเนี่ยโทรมาเล่าให้ฟัง
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์คุณแตงโมตกเรือวันที่เท่าไหร่คะ

พ่อก็แค่ตอบกลับไปตอนนั้นบอกว่าโตแล้วคิดเอาเอง
แต่ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะมาช่วยดู
จนกระทั่งลูกสาวถูกดำเนินคดี
ก็เลยตัดสินใจติดต่อคุณศิราเจนจาคะ
มาช่วยเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย
ส่วนตัวคุณพ่อบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะคะ
ถ้าลูกผิดก็ต้องยอมรับ

ถ้าลูกผิดก็ต้องยอมรับแต่ถ้าถูกก็ต้องบอกว่าเราถูก
และให้ลูกสาวบอกกับพนักงานสอบสวนตามความเป็นจริง
ถามพ่อต่อนักข่าวยิงคำถามไป
คุณผู้ชมลองฟังประเด็นนี้นะคะ นักข่าวถามว่าพ่อเชื่อคำให้การของกระติกหรือไม่ คุณพ่อย้อนถามผู้สื่อข่าวบอกว่าถ้าเป็นลูกนักข่าวจะเชื่อคำพูด
ลูกตัวเองไหมยืนยันว่าไม่ได้เข้าข้างลูก
และตำหนิลูกไปแล้ว

พอเขาพูดเหตุผลออกมาว่าเพราะอะไร
ทำให้พ่อเชื่อว่ากระติกไม่ได้โกหกพ่อ

แล้วตัวคุณพ่อเห็นด้วยไหมคะ
ที่หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วคุณกติกกลับบ้านนะคะ
อันนี้ ผมถ้าผมพูดไปอะก็กลายเป็นว่า

ผมเองก็บอกมึงทิ้งเพื่อนมาเพื่อ
แต่เขามีเหตุผลบอกเราเข้าใจครับ

ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าสารตัดสินว่ากระติกผิดเนี่ย

ในฐานะพ่อก็จะพาลูกสาวมาส่งเข้าเรือนจำด้วยตัวเอง
เหมือนใครนะคะครั้งก่อนคุณต้นตรการใช่ไหม
บอกว่าถ้าคุณกระติกผิดเนี่ย
ก็จะเอาตัวกระติกมามอบให้กับตำรวจด้วยตัวเอง

ค่ะ แต่พอคุณกระติกรับสารภาพว่าให้การเท็จ กับเจ้าพนักงานแล้วเนี่ย ค่ะ
มาดูซะหน่อยว่าคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมเขาว่าอย่างไร
เพราะถ้ายังจำกันได้ คุณกระติกนี่แหละเป็นคนที่น่าจะทำให้คุณแม่ไม่พอใจมากที่สุดก่อนอันนี้
ถึงขั้นมีการปะทะคารมกัน คุณแม่บอกโล่งใจนะ
หลังฟังข่าวว่ากระติกรับสารภาพข้อหาให้การเท็จ ตัวแม่เองตอนนี้ในฐานะผู้เสียหาย
ฟังแล้วโล่งใจครับที่กระติกยอมมาพูดความจริง
ส่วนไอ้ที่ว่าการให้การเท็จของกระติก มันเป็นการโกหกเรื่องอะไรนั้น
แม่พนิดาบอกว่าอะไรไปฟังฮะ ให้การดีเข้ามาสารภาพดีแล้ว เขาก็ว่าอย่างนี้นะ
ไปหาคุณแม่ไหม ที่กระติก ไม่เคยมีอยู่แล้วค่ะไม่เคยมีอะไร
สิ้นเลยกติกนานมาแล้ว ไม่เคยคุยกับคุณแม่เลย ครับแม่

แม้แต่ตัวแม่ไม่ได้สงสัยในประเด็นที่เขาสารภาพว่าเขาให้การเท็จใช่ไหมว่ามันจะเท็จใน

ถ้าบอกว่า
คุณแม่พนิดาก็บอกนะครับว่าฟังทนายมาทนายบอกก็ดีแล้วที่กระติกให้สารภาพ
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ทราบนะฮะ
ทีนี้เมื่อถามอีกว่าคุณแม่พนิดาคุณแม่เนี่ย
คุณแม่บอกจริงมันถึงเวลาแล้วนะ
ที่ปอเนี่ยปอตนุพัฒน์ที่เป็นลูกชายคนใหม่ของคุณแม่เนี่ยนะฮะ
จะต้องออกมาสารภาพได้แล้วว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณแม่ย้ำว่าแม่ยังรออยู่นะ
ถ้าปอเป็นสุภาพบุรุษจริงน่าจะจำคำนี้ได้ครับ

จากคุณแม่ครับมาดูทนายแม่บ้างฮะทนายเดชา
ทนายเดชาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า
กระติกผู้ต้องหาคนสุดท้ายบนเรือรับสารภาพว่าให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวน
ก็เลยทำให้พยาหลักฐานในคดีนี้มันหนักแน่นขึ้นทันที
และยังเป็นพยานบุคคลในชั้นศาลมัดตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ทุกคนที่เหลือ
แล้วทนายเดชาก็ติดแฮชแท็กว่าแตงโมไม่ตายฟรีแล้วครับอืมเป็นมุมมองของทนายเดชานะฮะ คุณผู้ชมว่า